ว่ากันด้วยเรื่องของพระบิดาโจเซฟ
หลังจากนำเสนอข่าวไปเนี่ยนะ
โอ้โห ร้อนแรงจริงครับ
ทั้งสิทธิ์สิทธิ์ที่ศรัทธาท่าน อืม

แล้วดันไปพบสิบเอ็ดศพด้วยนะ

เจ้าสำนักคนแรกชื่อว่าพ่อกา
ลักษณะคือโรงศพเป็นปูน
บ่อปูนลักษณะความกว้างยาวเนี่ยนะคะ

แล้วต่อท่อน้ำเหลืองออกมา

คุณผู้ชม นี่แหละที่หมอปลาบุกไป

ที่คนสงสัยกันว่าเอ๊ะสุดท้ายพระบิดาโจเซฟ

ประกันได้นะฮะ ศาลให้ประกันตัวครับ
เอามาไล่เรียงซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานนี้
หลังมีการนำเสนอข่าวออกไปเนี่ยช่วงเช้าครับเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งแพทย์นิติเวทย์
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจลงพื้นที่ไปสำนักละที่ของพระบิดาที่ชัยภูมิ
ไปตรวจสอบศพทั้งสิบเอ็ดศพที่เจอตามกระต๊อบในสำนัก
พอไปตรวจสอบสภาพศพก็พบว่าเป็นศพผู้ใหญ่เนี่ยสิบศพ

บรรจุในโลงเก็บไว้เห็นว่าไว้รอขึ้นสวรรค์ครับ
แต่ละศพสภาพก็แตกต่างกันไปมีบางศพเนี่ยเหลือแต่กระดูกแล้วนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดศพเอาไว้และให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาลำเลียงศพไปไว้ที่สุสาน
เพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล
แล้วก็จะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดของแต่ละศพต่อไปครับ ค่ะ
นอกจากนี้ยังไปพบบ่อน้ำปัสสาวะของพระบิดาโจเซฟ

ภาพที่ชาวบ้านที่ศรัทธาในพระบิดา
นั่นไงช้อนเสียบไว้พร้อมตักกิน

เอาหน้าจุ่มลงไปด้วย มีทั้งเสมหะทั้งเสลดทั้งน้ำลายขี้บุหรี่ที่พระบิดาเนี่ย เขี่ยทิ้งไว้ครับ โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็เก็บตัวอย่างไปหมดเลยนะปัสสาวะก็เก็บเสมหะและขี้บุหรี่เก็บหมดเลยเอาไป ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบใช้เป็นพยาหลักฐานดำเนินคดีกับพระบิดาครับ
ส่วนพระบิดาหรือว่านายโจเซฟเนี่ยนะเจ้าสำนักประหลาดเนี่ย
ถูกตำรวจคุมตัวไปยังสพคศครับ
แล้วก็มีลูกศิษย์ของพระบิดามารวมตัวกันอยู่หน้าโรงพัก
แต่ในโรงพักเนี่ยจะมีลูกศิษย์คนหนึ่ง
นั่งอยู่ข้างไม่ห่างพระบิดาเลย

เบื้องต้นตำรวจแจ้งสี่ข้อหานักกับพระบิดานะก็คือ
ข้อหาบุกรุกที่สาธารณประโยชน์
ผิดพรบเวชกรรมรักษาโรคที่ไม่เป็น

แล้วก็ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุม

ไม่มีความผิดเรื่องของซ่อนเร้นอำพางศพใช่ไหมคะ?

แล้วก็มีการคุมตัวส่งสารจังหวัดภูเขียว
พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วยนะ

ช่วงที่คุมตัวพระบิดาออกมาเนี่ย
นักข่าวพยายามรุมถามพระบิดาเลย
ทั้งเรื่องท่านไม่อาบน้ำนานแค่ไหนแล้วเนี่ย

ทั้งเรื่องให้สิทธิ์กินฉี่หรือว่า

สักคำเลยแล้วก็ขึ้นรถไปครับ
ต่อมาครับสารอนุญาตให้ประกันตัวพระบิดาแล้วนะ

ก็คาดว่าพระบิดาเนี่ยไม่ได้กลับสำนักที่ชายภูมิแล้ว
กลับไปบ้านพักที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นแทนครับ
โดยมีข่าวของพระบิดาหลังจากนี้คุณผู้ชมรอติดตามนะยังไม่จบนะ
เดี๋ยวขยี้ต่อแน่นอนมีอีกหลายแง่มุมเลยให้ได้ติดตามกันครับ อืม
นี่ข่าวนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะคะในยุคที่เราแบบนู่นไปเมตาเวิร์สแล้วนะคะ
อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
กรณีของพระบิดาหรือว่าโยเซฟอะไรเนี่ยนะที่เรานำ เสนอข่าวไปจำภาพตอนที่บุกไปสำนักได้ใช่ไหม อ่า

จะเห็นว่ามีสาวกเขาที่ปกป้องอะ ปกป้องแล้วก็มีโอ้พี่พี่ปุ้ยทำท่าอะไร ค่ะ

อาบหน้าเอาขี้ไคลมาทาตัวเอาเข้าปากปั้นเป็นก้อนเลยนะ ค่ะ

ป้าลำไยคนนี้ตามไปที่โรงพัก
ปะทะหมอปลา ปะทะหมอปลา
ด่าเลยบอกก็พวกคุณนั่นแหละ

ก็บอกสำนักนี้ไปให้พ้นพื้นที่เลยเขาไม่เอาเหมือนกันนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบขอบคุณค่ะเราเราแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาลัทธินี้นะคะ
ลัทธินี้ต้องออกไปจาก อำเภอของเรา
นี่แหละครับชาวอำเภอคอนสารที่จังหวัดชายภูมิทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้าน ห้าสิบ คนครับ
รวมตัวกันหน้าที่ว่าการอำเภอคอนศาลถือป้ายประท้วงแบบนี้ ป้ายเขาว่าอะไรบ้าง
ในป้ายเนี่ยเขียนว่าชาวคอนสารรักในประเพณีวัฒนธรรมไทยไม่เอารัฐธิไม่มีคำสอน
และเพื่อชูป้ายขับไล่ลัทธิที่ผิดเพี้ยนซึ่งกำลังเป็นข่าวดังให้ออกไปจากพื้นที่ครับ
โอ้ โหนี่แล้วพวกเขาเนี่ยทำหนังสือร้องเรียนไปถึง อืม
ท่านไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าชัยภูมิเลยนะ
ให้ดำเนินคดีกับนายทวีหนันลาหรือว่าโจเซฟ
หรือใครจะเรียกพระบิดาก็แล้วแต่เนี่ยรวมไปถึงให้ดำเนินคดีกับลูกศิษย์ด้วย
นี่คือคุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมมีคำถามว่า
เฮ้ยแล้วคุณอยู่กันตรงนั้นคุณไม่รู้ไม่เห็นเหรอ
ว่าเขามีสำนักนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
ผมจะบอกจริงนะ คนคอนสารอะ
เขาไม่รู้ เออไม่รู้จริง
แล้วคนอย่างเพื่อนผมอยู่ชุมแพรขอนแก่นติดกันเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้ขนาดอยู่ใกล้
ลองนึกดูว่าถ้าเกิดชาวบ้านที่อยู่ใกล้สำนักเนี่ย

แล้วหมอปลาพานักข่าวไปลงพื้นที่
ไปเปิดเผยหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย

แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยบางคนถึงแม้ว่าจะรู้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของความเชื่อเขาก็ไม่อยากไปแตะ
ก็ผู้ว่าผู้ว่ายังยอมรับเลย
แล้วขอบคุณหมอปลาเลยบอกผมเองก็ไม่รู้
รู้จากหมอปลานี่แหละเออเนี่ยฮะ
ส่วนบรรยากาศที่สพคศครับหลังจากที่พระบิดาหรือว่านายทวีเนี่ย
โดนตำรวจคุมตัวไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ก็มีบรรดาลูกศิษย์มารวมตัวกันนะครับหน้าโรงพักมาเฝ้ารอด้วยความเป็นห่วงเลยนะ
ส่วนด้านในโรงพักมีลูกศิษย์คนหนึ่งนั่งข้างไม่ห่างเลยครับ
แล้วก็มีทนายภัยศาลนั่งอยู่ด้วยเพื่อจะชี้แจงข้อกฎหมายให้ฟัง

ตำรวจนำตัวนายทวีหรือพระบิดาออกมาจากห้องสอบสวน
จะนำตัวขึ้นรถไปส่งฝากหางที่ศาลจังหวัดภูเขียว
โดยมีการแจ้งสี่ข้อหาด้วยกันนะคุณผู้ชม
ข้อหาแรกคือบุกรุกที่สาธารณประโยชน์
ข้อหาที่สองรักษาโรคผิดพรบเวชกรรม
ที่ไม่เป็นไปตามหลักสาธารณสุข
ข้อหาที่สามข้อหาการเคลื่อนย้ายศพจัดการศพ
และข้อหาที่สี่ ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุม
ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
ตามพรกบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินนั่นเองครับ
ทางพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นก็คัดค้านการประกันตัว
โดยในช่วงที่คุมตัวออกมาขึ้นรถ

แต่พระบิดาปิดวาจาไม่พูดไม่ตอบอะไรสักคำเลยครับ

จริงไหมคะ ได้อาบน้ำหรือยัง ได้อาบน้ำหรือยังคะ หลังจากนี้จะไป หลังจากนี้จะไปอยู่ที่ไหนครับเห็นว่าไม่ได้อาบน้ำนานแล้วออกไปจะอาบน้ำไหมครับ

อยากให้กำลังใจเขาไหม ชูนิ้วก็ได้นะครับ ชูนิ้วก็ได้ระวัง
นะคะพระบิดาหันมาชูนิ้วไหน ค่ะ เออ แม่กลัวจริงๆโอ้
พี่ปุ้ยจับใจความคำถามได้ไหม
รัวมากเลยอะ ถามทั้ง พระบิดากล้ากินฉี่ตัวเองไหม รัว

อาบน้ำกี่เดือนแล้วจะโกนผมไหมพระบิดา

ว่าจะโดนจับแบบนี้ค่ะพระบิดาไม่ตอบสักคำเลยฮะ ไม่ตอบ
แล้วนักข่าวบางคนถามไปก็ขำคำถามตัวเองไปด้วยนะ
ค่ะแต่ก็เรียกพระบิดากันเหมือนกันหมดเลยนะ
ใช่ฮะ หลังการส่งฝากขังเนี่ยศาลอนุญาตให้ประกันตัวพระบิดานะครับ
หรือว่านายทวีหนันลาวงเงินประกัน ห้าหมื่น บาท
ซึ่งหลังจากได้รับการประกันตัวออกมาก็คาดการณ์กันว่า

เดินทางกลับบ้านที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นทันทีครับ
ไม่ได้กลับสำนักที่ชัยภูมินะฮะ อ๋อ

มาดูครับถึงคิวของป้าลำไย
คือตอนนี้เขาโฟกัสไปที่เรื่องของปฏิกิริยา

ป้าลำไยนะครับคนไหนอะ
คนนี้คนที่ กินของเสีย
ก้มไปตัก นี่ นี่ฮะ ก้มไปเอาช้อนตักอะ นี่คนนี้คนนี้

นี่เอาหน้าจุ่มเอาหน้าจุ่มอ่าหน้าจุ่มแล้วก้ม

อ่านี่ฮะแม้จำได้ทุกช็อตเลยอะ
มันเป็นภาพที่ติดตามากเลย
เมื่อวานนี้ป้าลำไยเนี่ยไปให้กำลังใจพระบิดาที่โรงพักคอนศาลนะครับ
ไปเฝ้ารอพระบิดาอยู่ที่โรงพักครับ
แต่ระหว่างที่ป้าลำไยเนี่ยรอให้พระบิดาออกมา
หมอปลาครับนะฮะ
หมอปลาฮะหมอปลาเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับป้าลำไย
แล้วมีปากเสียงปะทะคารมกัน
อ๋อเหรอ ป้าลำไยต่อว่าหมอปลากับคุณน้ำฟ้า
บอกพวกคุณนั่นแหละพวกเธอนั่นแหละ
เป็นต้นเหตุที่ทำให้พระบิดาต้องถูกดำเนินคดี

พวกเราอยู่ด้วยความศรัทธาทำมาหากิน
มีแต่พวกปากสุนัขนี่แหละ ที่พูดไม่ดี
โอ้โหป้าลำไยด่าซะ
พระจริงแล้วในศาสนาพุทธน่ะมีเกินห้ามีมีเงินเกินหนึ่งบาทไปก็ผิดแล้วอะ
ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะอย่าปากเสีย
อย่าปากเสียไม่ได้บุกรุก เออคือพื้นที่ตรงนั้นบุกรุกบ่ บ่ค่ะ ไม่ไม่ป้า

พระบิดาบอกคนเท่าคนแก่บางคน
ให้เอารถให้เอาที่บ้านไปจำนองจำนำ

มีแต่พวกปากหมาทั้งนั้นแหละที่มันพูด

แล้วที่ว่าพระบิดาเสกเงินได้จริงไหมครับ
อันนี้มีอยู่มีกินโดยไม่ได้ไปขอใคร
ไม่ที่พระบิดากล่าวอ้างว่าเขาสามารถเสกเงินได้

นั้นไปถามคนที่พูดไม่ได้ต้องมาถามฉัน อ๋อค่ะ

ค่ะ เออนะฮะ

นี่แหละครับป้าลำไยฮะนะครับ
แล้วมีจังหวะที่มีการสวนกลับคุณน้ำฟ้าด้วยนะ
พอถามเรื่องบุกลุกที่ดินบอกอย่าปากเสียเห็นไหม

นอกจากไม่ผลักนี้ป้าลำไยเนี่ยยังยืนยันกับหมอปลา
ว่าพระบิดาเป็นพระบิดาจริง
และสิ่งที่ออกมาจากร่างกายพระบิดาเป็นของดีทั้งนั้น
นะครับทั้งขี้ไครทั้งปัสสาวะของพระบิดา
มีช่วงหนึ่งนักข่าวถามว่าป้า
ปกติป้าจะดื่มปัสสาวะของพระบิดาทุกวันใช่ไหม
เออป้าแล้ววันนี้ไม่ได้ดื่มเนี่ยป้าเป็นอะไรไหม
โอ้โห
แกตอบยังไงลองไปฟังดูครับ
กินแล้วก็สุขภาพ

นี้ป้าไม่ได้ทานข้าวพริกไทยหรือว่ากินปัสสาวะป้าอาการแย่ลงไหมวันเนี้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ปกติเราต้องทานทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ

อ นะจ๊ะแล้วแต่ความเชื่อ

ฉันร่างกายแข็งแรงฉันบินไปยุโรปทุกปีทุกปี เออ

ป้าลำไยบอกก็แข็งแรงดีนะนะฮะ
หลังจากคุยกันไม่ทันจบป้าก็ลุกหนีฮะลุกออกจากวงนักข่าว
ไม่เอาไม่คุยแล้วเดี๋ยวติดโควิด

แล้วไหนบอกว่าที่กินที่ดื่มเข้าไปเนี่ยป้องกันโควิดไม่ต้องสวมหน้ากากด้วย
ตอนไปที่สำนักหลายคนก็ไม่ใส่แมสด้วยนะ
ใช่แต่ป้าออกจากวงเพราะว่ากลัวโควิด
เออนะครับนี่เป็นปฏิกิริยาจากป้าลำไยครับ
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า
ความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่เลยนะคะว่า
รัฐธิเพี้ยนแบบนี้รัฐธิประหลาดแบบนี้

คุณผู้ชมปรากฏว่าเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่สำนักรอบที่สอง
ทั้งตำรวจโรงพักคอนศาลตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

ส่วนหนึ่งไปดูหลักฐานรอบสำนักนะคะ
เพราะมันจะมีเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าด้วย
อีกส่วนอีกส่วนหนึ่งเข้าไปในสำนักค่ะคุณผู้ชม
สิบเอ็ดศพเนี่ยไม่ได้กองอยู่รวมกันนะคะ

พอลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้รู้ความจริงอีกข้อหนึ่งนะคะ

ว่าพระบิดาโจเซฟเนี่ยไม่ใช่เป็นคนแรกนะคะ
ไม่ได้เป็นเจ้าสำนักคนแรก
เพราะว่าไปตรวจสอบศพที่หนึ่งเนี่ย
ถูกเก็บไว้ในโลงที่โบกทับด้วยปูนเนี่ย

ทราบชื่อต่อมาคือพ่อกาอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี

นี่คือคนแรกที่เป็นเจ้าสำนักแห่งนี้
เป็นคนบุกเบิกทำสำนักแห่งนี้

แล้วเป็นคนชักชวนให้พระบิดาโจเซฟ

ตอนนั้นบวชเป็นพระเดินทางมาอยู่ที่สำนัก

หลังจากนั้นค่ะ พ่อกาก็เสียชีวิตลงค่ะ
นี่ค่ะศพแรกก็เลยกลายเป็นศพของพ่อกานะคะ

เหลือแต่กระดูกแบบนี้เหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะคะ
ส่วนอีกห้าศพคุณผู้ชม
ศพเนี่ยถูกเก็บไว้ในสาลาใหญ่นะคะ
หนึ่งในนั้นมีศพของนางวันหนันลา
เป็นแม่ของพระบิดาด้วย
แล้วก็มีศพของนายอำนาจแม่ของนายอำนาจอายุแปดสิบสามปี

รวมถึงไปพบศพเฮ้ยศพเด็กก็มีนะคะ
เด็กผู้ชายชื่อว่าเด็กชายจันทร์อายุหนึ่งปีกับสิบเจ็ดวัน

ส่วนอีกสองศพตอนนี้ที่อยู่ในสาราจุดเดียวกัน

ไม่ทราบชื่อแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของศพ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคอนศาลก็เลยต้องลงพื้นที่ไป
ชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเป็นศพของใคร
ส่วนศพที่เจ็ดเป็นผู้ชาย

อยู่ด้านหลังของสำนักพระบิดา
โดยครอบครัวไปสร้างบ้านให้ศพได้อยู่เท่านั้นนะคะ

ศพที่แปดศพที่เก้าชายหนึ่งหญิงหนึ่งค่ะ
ถูกตั้งโลงวางคู่กันคุณผู้ชม
อยู่บริเวณกระท่อมฝั่งตรงข้ามศาลาใหญ่
โดยมีการต่อต่ออะไรคะ
ต่อสายยางออกจากโลง
เป็นการระบายน้ำเหลืองออกมาจากศพ
แล้วเอาน้ำเหลืองไปเก็บไว้ในถังแบบนี้

นึกสภาพออกไหมคะว่าน้ำเหลืองเอาไปทำอะไรต่อ

ให้ลูกศิษย์ลูกหาลูบหน้า
ศพที่สิบอยู่ใกล้กับบริเวณห้องน้ำริมทางออกสำนักแห่งนี้
เป็นศพผู้หญิงถูกซ่อนอยู่บริเวณหลังกระท่อมนะคะ

ศพที่สิบเอ็ดเป็นศพสุดท้าย
อยู่บ้านหลังที่ไกลสำนักที่สุดก็คือเป็นศพของผู้ชาย
ทราบชื่อต่อมาชื่อว่าตาดวงอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
โรงศพถูกตั้งไว้ภายในกระท่อม
เสียชีวิตจากโรคพิษสุราเรื้อรัง อืม
โดยศพนี้มีหลานสาวอายุยี่สิบหกปีเฝ้าศพอยู่ด้วย
หลานอยู่กับ ศพตา โอ้โห ศพตาดวงใช่ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมทีนี้ไปตรวจสอบสภาพศพนี่นะคะ
พบว่าบางศพเนี่ยเน่าเปื่อยแล้วบางศพเหลือแต่กระดูก
ส่วนลักษณะการเก็บศพนั้นส่วนใหญ่จะเก็บไว้ในโรงศพ
ห่อด้วยผ้าแล้วก็ผ้าใบอีกชั้นหนึ่งมีการเจาะรูที่โลงศพเพื่อต่อท่อ ต่อท่อเอาน้ำเหลืองจากศพ
มาแล้วเอามารวมใส่ไว้ในแกนลอนแบบนี้คุณผู้ชมดูนะคะหน้าจอ
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยมีการเคลื่อนย้ายทั้งสิบเอ็ดศพเนี่ย
มาไว้ที่สุสานเพื่อให้แพทย์ชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณผู้ชม
นักข่าวของเรากับหมอปลานี่ค่ะ
กลับไปที่สำนักของพระบิดาอีกรอบหนึ่ง
หลังจากที่รู้ข่าวว่าศาลให้ประกันตัวพระบิดา
พอไปถึงนะคะตอนแรกคิดว่าพระบิดาจะกลับมาที่สำนักถูกไหม

เจอแต่ลูกศิษย์นอนกางมุ้งอยู่แบบนี้ค่ะอยู่ใกล้กับศพเลยนะคะ
ศิษย์คนนี้บอกว่านอนกับศพแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
ไม่ได้รู้สึกกลัวไม่ได้รู้สึกรังเกียจ

ส่วนที่เจ้าหน้าที่นำศพออกไปนั้นก็รู้สึกดีขึ้น

ทุกครั้งที่นอนเนี่ยครับศพก็ยังวางไว้ตรงนั้นใช่ไหมครับ

แล้วเรารู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกอะไรบ้างไหม

ไม่ ธรรมดา ธรรมดา
อ่า นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ทีนี้ทำไงต่อล่ะ

เดินสำรวจภายในสำนักของพระปริดา
ปรากฏว่าคือก็ถามนะหมอปลา
คือปกติหมอปลาถ้าเกิดว่าสัมผัส ถึงพลังงานบางอย่าง
พลังงานลี้ลับที่เขาจะอกอักอกอัก

หมอปลาบอกเออจะอ้วกเหมือนกัน

กลิ่นเหม็นค่ะ เจอกลิ่นเหม็นแล้วก็เหม็นมากด้วย
เหม็นแรงกว่าตอนกลางวันซะอีก

หมอปลาถึงขั้นต้องเอามือปิดปากแบบนี้
อาเจียนออกมาไม่ได้สัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับอะไรใดทั้งสิ้นนะ

คือข้างในเนี่ยหมอปลาบอกว่าสกปรกมากโกโรโกโสมาก
อกจากนี้ยังเดินสำรวจด้วยนะคะ
ไปพบถังบรรจุน้ำเหลือง
เนี่ยถังนี้คุณผู้ชมดูค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะใครทานข้าวเช้าอยู่

ระหว่างเดินสำรวจภายในสาราปรากฏว่าไปเจออะไรอีกไหมคะ

ก็เลยสงสัยว่าพระบิดาจะเล่นงานเขาแล้วหรือเปล่านะคะ
นี่ไง อ่าทีนี้
ทีนี้คุณผู้ชมหมอปลาเราก็ถามหมอปลาหมอปลา
แล้วสิบเอ็ดศพดวงวิญญาณของเขาไปไหนแล้ว
หมอปลาบอกอ๋อ คงไปผุดไปเกิดแล้ว
คงไม่มาอยู่กับสิ่งโสโครกของพระบิดาโจเซฟหรอก
นี่นะคะนี่หมอปลานะคะ
ช่วงนี้อาจารย์ครับเหม็นไหมฮะอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับช่วงนี้ฮะ ค่ะ
หลังจากที่พี่ปุ้ยบอกไปว่าหมอปลาเนี่ยก็เดินสำรวจจนทั่วเลยนะ
เจอกระติกที่มีน้ำเหลืองอยู่ใช่ไหม

แล้วถ้าปกติแล้วหมอปลาสัมผัสถึงอะไรได้เนี่ย

เออก็จะสัมผัสได้ว่ามีดวงวิญญาณอะไรหรือเปล่า

แต่เมื่อวานนี้หมอปลาบอกไอ้พวกนี้สัมผัสไม่ได้เลยนะ

สิ่งเดียวที่สัมผัสได้ลองฟังดูฮะ
จากที่มีการเดินมาได้มีการสัมผัสอะไรแบบสิ่งแปลกประหลาดอะไรบ้างไหมตอนนี้คะ
สัมผัสแต่ความสกปรกโสโครกเท่านั้นแล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ
แต่ผีเนี่ยผมไม่สัมผัสเลยผมคิดว่า ผีเขาคงไปผุดไปเกิดแล้วแหละ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมพระบิดาถึงเชื่อว่าเอาศพมาวางไว้ที่นี้แล้วศพจะได้ขึ้นสวรรค์
เราเราก็งงในสิ่งที่พระบิดาเขาสอนนะฮะ
คือเบื้องต้นตรงนี้ก็จะต้องมีการลื้อถอนทั้งหมด
ตอนนี้ผมก็อยากวิงวอนว่าใครที่อยู่บริเวณนี้

กลับไปทำหากินให้อาชีพสุจริตอย่ามาเชื่อ
รัฐธิบ้าบอคอแตกแบบนี้เลยมันไม่คุ้มเลย
โอ้โหหมอปลาบอกเลยนะกลับบ้านกลับช่องดีกว่า
ไปทำมาหากินอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราว
อย่ามาเชื่อรัฐธิบ้าบอนี้เลยอันนี้หมอปลาบอกนะ
คุณผู้ชมตกใจใช่ไหมที่เจอรัฐทีนี้
อีกคนที่ตกใจพระพยอมกรยาโนครับ โอ้ ท่านว่าไง ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรีเนี่ยบอกท่านตกใจกับรัฐธิประหลาดนี้เหมือนกัน
อยู่เหนือทุกศาสนาแล้วก็มาสอนให้ลูกศิษย
ตัดขาดครอบครัวแล้วก็ให้มากินของเสียกิน
ปฏิกูลเพื่อรักษาโรคพระพยอมบอกในความเป็นจริง
มันเป็นไปไม่ได้ และยิ่งแปลกใจเลยนะที่
คือคำสอนแบบนี้ก็แปลกใจอยู่แล้วมีคนหลงเชื่อนี่สิ

พระพยอมบอกว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ
ชัมพุกาชีวกะก็มีการกินอุจจาระ
เพื่อให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาเป็นผู้วิเศษ

ก็น่าจะเป็นทำนองเดียวกันกับพระบิดาโจเซฟนี่แหละ
ที่ทำให้ลูกศิษย์เข้าใจไปว่าเขาเป็นผู้วิเศษ
ส่วนไอ้การกินปัสสาวะเพื่อรักษาโรค
ในสมัยพุทธกาลเนี่ยจะเอาไปผสมกับสมุนไพร

พระพุทธเจ้าเองก็กินอุจจาระเพื่อดับทุกข์

พระพุทธเจ้าเนี่ยกินอุจจาระเพื่อดับทุกข์
ว่าจะอดทนกินของไม่อร่อยได้หรือเปล่า
แต่ไม่ได้มากินเป็นยารักษาโรค

ฝากเตือนคนที่หลงเชื่อพระบิดาโจเซฟ
หากกินของเสียรักษาโรคได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกโรงพยาบาล
พวกหมอพวกพยาบาลคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ
มันสวนทางความเป็นจริงนั้นญาติโยม
อย่าเสียทีที่เป็นคนไทยเชื่อง่ายเชื่อได้ ให้เชื่อแบบมีหลักฐานเทียบเคียง
ยังลึกตึกตรอง ว่าพอเป็นไปได้ไหม
ค่อยเชื่อ แล้วจะไม่อายชาวบ้านจังหวัดอื่นเขา
เดี๋ยวก็จะแหมชัยภูมิเป็นจังหวัดอะไร
จังหวัดมหาสมปองด้วยนะ อะก็เป็นความเห็นของพระพยอมนะครับ
มาย้อนดูประวัติของพระบิดาหรือว่านายโจเซฟซะหน่อย
พระบิดาเนี่ยนะบวชเป็นพระตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ
ปลีกวีเวกเดินทุดงตามป่าไม่มีการไปจำพรรษาที่วัดไหน
และบรรจุการปฏิบัติธรรมในปี สองพันห้าร้อย
ท่านบอกท่านปลงผมไม่ได้ก็เลยหันมานุ่งห่มเป็นฤษีแทน
ส่วนพ่อกาพ่อกาศพแรกที่พี่ปุ้ยบอกที่ไปเจอในสำนักเนี่ยนะ
มีการชักชวนให้พระบิดาโจเซฟศึกครับ
เขาก็เลยตัดสินใจบวชเป็นฤษี
มาศึกษารัฐธิอย่างจริงจังในปี สองพันห้าร้อย
แล้วมาตั้งรัฐธิเองที่ชายภูมิ
จนมีลูกศิลปลูกหามากราบไหว้และเข้าร่วมรัฐธิด้วย
เดิมทีใช้น้ำมนต์รักษาลูกศิษย์
แต่เปลี่ยนครับน้ำมนต์ไม่ใช้แล้วใช้อะไรดี

แล้วก็ให้กินเสมหากินขี้ใคร

ลูกศิษย์เห็นว่าพระบิดาปัสสาวะลงหลุมแล้ว

ลูกศิษย์ก็เลยศรัทธาไปว่านั่นน่ะน้ำอมฤตฮะ ค่ะ